คุณผู้ชมครับมีพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่แล้วก็มีลูกเห็บตกมาด้วย
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงบรายเขาบอกว่าหนักที่สุดในรอบ แปดสิบ ปี
ส่วนที่สระบุรีครับมีบ้านหลังหนึ่งอายุกว่าหนึ่งร้อยปีครับ
พายุพัดถล่มพังเสียหายคุณยายอายุแปดสิบปี
เจ้าของบ้านร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจ

อำเภอดอนพุธที่สระบุรีนะครับ
ถูกพายุฝนพัดถล่มอันนี้คือบ้านทรงไทยอายุ
เกือบร้อยปีพังอย่างนี้เลยครับเละเทะไปหมดเลยคุณ ป้าลิ้นจี่คุณยายลิ้นจี่เนี่ยก็บอกนะเล่าด้วยเสียงสั่นเครือบอกว่าโอ้โหค่ำที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมากลมพายุก็แรงพัดถล่มสักพักมีเสียงดังสนั่นคุณยายเองนั่งอยู่บ้านอีกหลังนึงมองมาเห็นบ้านตัวเองโอ้โหพังล้มกองไปกับพื้นทั้งหลังเสียใจก็เสียใจ

นำชุมชนไปตรวจสอบความเสียหายหนักที่สุด

ลมพัดแรงมากมาตามช่องของแม่น้ำโขง
ทางทิศเหนือแล้วก็มีความเร็วแล้วก็แรง
ชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ต้นไม้ที่อยู่ริมน้ำบริเวณใกล้เคียงหักโค้น
อีกทั้งมีพายุลูกเห็บก็กระหน่ำลงมาตามทิศทางของฝั่งตะวันออกด้วย
เหมือนลมมาหลายทิศทางมากแล้วก็เป็นอยู่สองชั่วโมงกว่า

ผู้ใหญ่บ้านเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อรับเงินชดเชยจากภัยพิบัตินี้
พร้อมขอกำลังจากทหารพรานอศจิตอาสา
จากหลากหลายหมู่บ้านนะฮะที่ไม่เสียหาย
เข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับคนที่เด็บร้อน
ให้เขาสามารถอยู่อาศัยได้ต่อไปนะครับ